เดือนนี้นะคะก็ถือว่าจะเป็นเดือนที่มีเทศกาลวันไหว้พระจันทร์ขึ้นมา
ตามความเชื่อของชาวจีนทั้งหลายเนี่ยนะคะ
ซึ่งหนึ่งอย่างที่เขานิยมนำมาไหว้และหนึ่งปีมีครั้งเดียว
มีจำหน่ายช่วงนี้เท่านั้นก็คือขนมไหว้พระจันทร์
ในปีนี้นะคะมีการคาดการณ์ว่าตลาดการขายขนมไหว้พระจันทร์เนี่ย
เติบโตขึ้นประมาณร้อยละ สามจุดสาม ถ้าคิดเป็นมูลค่าก็ประมาณ เก้าร้อยสามสิบ ล้านบาท
ปัจจัยนี้เกิดจากคนรุ่นใหม่หันมาซื้อขนมไหว้พระจันทร์

เรื่องนี้เปิดเผยออกมาจากศูนย์วิจัยกษิกรไทยจำกัดค่ะ
เป็นการเผยสำรวจเผยผลสำรวจตลาดขนมไหว้พระจันทร์
ปีนี้มูลค่ารวมประมาณ เก้าร้อยสามสิบ ล้านบาทเพิ่มขึ้นร้อยละ สามจุดสาม นะคะ
เมื่อเป็นการเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่ผ่านมา
โดยมีปัจจัยบวกจากเศรษฐกิจที่ดีขึ้น
ประกอบกับผู้ผลิตบางรายมีการพัฒนารูปแบบไส้
และบรรจุพันธุ์ที่มีความพิเศษสวยงามจูงใจคนซื้อ
ปัจจัยที่ส่งผลต่อการตัดสินใจซื้อขนมไหว้พระจันทร์อันดับแรกค่ะ
ก็คือสินค้าต้องมีความพิเศษแตกต่างจากรายอื่น
อันนี้คิดเป็นร้อยละห้าสิบสามจุดเจ็ดนะคะ
รองลงมาก็คือชื่อเสียงบริษัทร้อยละ
และกระแสการกล่าวถึงในสื่อโซเชียลมีเดียร้อยละ ยี่สิบเก้าจุดสาม ค่ะ
ปีนี้ยอดซื้อไปกินหรือไปฝากมีค่าใช้จ่ายเฉลี่ยนะคะ แปดร้อยเจ็ดสิบ บาทต่อคน
สูงกว่ากลุ่มที่ซื้อไปไหว้พระจันทร์ที่ซื้อเฉลี่ยหกร้อยสี่สิบบาทต่อคน
ทั้งนี้ก็เนื่องจากกลุ่มคนรุ่นใหม่ต้องการซื้อขนมไหว้พระจันทร์เพื่อกิน
หรือเพื่อเป็นของฝากสำหรับลูกค้าองค์กรมากกว่า
ส่วนแนวโน้มตลาดขนมไหว้พระจันทร์ศูนย์วิจัยกสิกรไทยประเมินว่ากลุ่มที่นำขนมไหว้พระจันทร์สำหรับไหว้อาจจะลดลง
เป็นการสวนทางกับกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่หันมาซื้อเพื่อที่จะเป็นของฝากมากขึ้น
เนื่องจากเอกลักษณ์ของขนมไหว้พระจันทร์ที่มีจำหน่ายเฉพาะเทศกาลเท่านั้น
ประกอบกับรสชาติและบรรจุภัณฑ์ที่เป็นเอกลักษณ์ รวมถึงประโยชน์ในด้านการเป็นของฝากให้กับเพื่อนฝูงญาติมิตร ลูกค้าทางธุรกิจ
ซึ่งจากปัจจัยดังกล่าวส่งผลให้สภาพตลาดขนมไหว้พระจันทร์เปลี่ยนแปลงไปจากขนมที่เชื่อมโยงกับวัฒนธรรมประเพณี
กล่องก็สวยและลักษณะตัวขนมของเขาเองก็สวยด้วย

และตอนนี้ก็มีไส้ใหม่เกิดขึ้นปรับให้เหมาะกับชีวิตปัจจุบันมากขึ้น ไส้ทุเรียน